ตอนนี้เรื่องของราคากุ้งเริ่มตกต่ำแล้วก็ตกต่ำมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
พื้นที่ไปตรวจสอบและเร่งแก้ไขปัญหานี้ครับ
นายอุดมศรีสมทรงนะครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในร่วม
กับนายไตรรัฐชัยรัฐนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ
ลงพื้นที่ไปจุดรวบรวมกระจายกุ้งครับ
ที่สากรผู้เลี้ยงกุ้งรุ่มน้ำปากพนังนครศรีธรรมราช
ก็ไปหามรือกันเรื่องของสถานการณ์ราคากุ้งที่ปรับตัวลดลงมา
จากเรื่องของการชะลอคำสั่งซื้อจากประเทศที่เราส่งออกไปนะครับ
โดยกรมการค้าภายในก็ได้มีการแก้ไขปัญหาด้วยการจัดสรรงบประมาณให้จังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตกุ้ง
ที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณเข้ามาผ่านคณะกรรมการในการแก้ไขปัญหา
เพื่อนำไปรับซื้อกุ้งจากเกษตรกรครับ
และทางด้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็ได้รับงบประมาณ
ในการที่เข้าไปดำเนินโครงการช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งประจำปีนี้ทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนบาท
และก็เป็นจังหวัดแรกที่เปิดรับสมัครผู้รวบรวมและกระจายกุ้งที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดเอาไว้
ทุกจังหวัดร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงพื้นที่
แล้วก็เปิดจุดจำหน่ายให้กับเกษตรกร
เพื่อเป็นช่องทางในการระบายผลผลิตออกสู่ตลาด
เช่นให้ทางชุมพรเปิดจุดจำหน่ายให้กับเกษตรกรทุกวันศุกร์
อายุทยาก็เชื่อมโยงจุดร่วมกันกับจังหวัดนครราชศรีมา
ให้ชนบุรีเปิดรับออเดอร์สั่งซื้อกุ้งจากหน่วยงานต่าง
ให้กับเกษตรกรด้วยนะครับเพื่อกระจายไปต่อยังร้านค้าร้านอาหารต่าง
แล้วก็เชื่อมโยงนะฮะแล้วคาดว่าจะสามารถจำหน่ายกุ้งในประเทศ
เป้าหมายได้ประมาณ ห้าพัน ตันครับ